มีเพิ่มเติมนะครับเรื่องยิงปืนขึ้นฟ้านะฮะ โอ้ยิงขึ้นไปในวิถีกระสุนมันลงมาเนี่ยมันแรงเท่ากับตอนที่ยิงออกไปนะฮะ
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถูกกระสุนปืนปริศนา
พุ่งเข้ามาโดนที่แขนจนบาดเจ็บนะครับโดนตอนหลังเที่ยงคืนคืนที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ตอนเข้าสู่ปีใหม่วันใหม่นะครับ ตอนนี้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลกระบี่นะครับ
จุดเกิดเหตุคือหลังบ้านนะฮะเป็นจุดลานข้างบ้านหลังหนึ่งนะฮะ
ตะมนต์กระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่ นายนัทพลทองสำริดอายุสิบแปดปี
เพื่อนบ้านคนเจ็บแล้วก็เห็นเหตุการณ์ด้วยนี่คือคนเจ็บนะฮะ
ส่วนนี้คือเพื่อนบ้านนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุตอนนั้นนั่งเล่นอยู่ที่สาราข้างบ้าน
นายสมนึกสมศักดิ์ชื่อสมนึกนะฮะนามสกุลสมศักดิ์อายุสี่สิบสี่ปี
เป็นคนเจ็บเดินออกมาจากบ้านจะไปเข้าห้องน้ำ ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านสักห้าสิบเมตร
ห้องน้ำอยู่นอกตัวบ้านนะฮะระหว่างนั้นเนี่ยเป็นช่วงเที่ยงคืนละเลยเที่ยงคืนหน่อยหน่อย
เป็นช่วงจุดพลุเฉลิมฉลองปีใหม่ ได้ยินเสียงพลุเสียงประทัดเสียงปืน
ดังมาจากในหมู่บ้านอยู่หลายจุด อยู่อยู่ครับนายสมนึกก็ตะโกนออกมา
บอกว่าถูกยิงกระสุนเข้ามือข้างซ้าย แล้วก็เดินออกมาเลือดไหลออกเยอะไปหมดนะฮะ
ก็เลยวิ่งไปดูนะครับแล้วก็ช่วยกันนะฮะแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยแจ้งชาวบ้าน
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ตัวของนายสมนึกคนเจ็บตอนนี้อยู่โรงพยาบาลกระบี่นะครับ
ตอนนี้ต้องรอการผ่าตัดด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
กระสุนเนี่ยเข้าแขนตรงนี้เลยนะฮะ
เรื่องคดีความตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบนะครับ
ในคืนเกิดเหตุก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตรงจุดไหนมีการเลี้ยงฉลองปีใหม่แบบไหนอะไรยังไงกันบ้าง
เพราะกระสุนมันก็คงมาจากระแวกใกล้เคียงบ้านที่บ้านที่คนถูกยิงนั่นแหละนะครับ
เดี๋ยวต้องหาคนที่ก่อเหตุยิงปืนขึ้นฟ้าเพราะว่าเรื่องนี้มีคนบาดเจ็บนะฮะ

โชคดีที่มันเป็นแค่แขน นะ
ท่านผู้ชมครับที่นครนายกนะนครนายกหลังเที่ยงคืนที่ผ่านมาเข้าสู่ปีใหม่เนี่ย
มันก็มีเหตุการณ์เหมือนกัน บ้านหลังนี้นะครับนางสาวพัชรพรไข่แก้วอายุสี่สิบเก้าปีนะ
ชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลป่าขะอำเภอบ้านนาพาตำรวจไปตรวจดูร่องรอยกระสุนปืนปริศนาเหมือนกัน ค่ะ
คาดว่ามีคนยิงฉลองปีใหม่เหมือนกันนี่ฮะฉลองบ้านตัวเองแต่เดือดร้อนบ้านคนอื่น
หัวกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดเป็นหัวทองเหลืองนะฮะตกอยู่ที่หลังมุ้งที่กางเอาไว้

ถูกต้องครับ นี่ทะลุหลังคาฮะแล้วมาตกอยู่หลังมุ้ง
เจ้าของบ้านบอกว่าตอนเกิดเหตุโชคดีมากไม่ได้อยู่ในบ้าน
เพราะว่าเอาอาหารเนี่ยออกไปส่งให้สามีที่ทำงานอยู่ที่ปั๊มแห่งหนึ่งพอดี
ก่อนเกิดเหตุมีชาวบ้านเขาจุดพลุกันมีเสียงยิงปืนขึ้นฟ้าด้วย
เสียงแบบโอ้โหสนั่นหวั่นไหว จากนั้นพอกลับมาที่บ้าน
เอ้ากระเบื้องหลังคาบ้านแตกกระเบื้องเนี่ยเศษกระเบื้องมันตกอยู่ที่พื้น
แงนมองขึ้นไปที่หลังคาเป็นรูโบแล้วมีลูกกระสุนตกอยู่ที่ หลังคามุ้ง
ตรงที่ตัวเองเนี่ยนอนพอดีนะฮะแต่ตอนนั้นไม่อยู่นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็แจ้งนะฮะแจ้งผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับ
เพื่อตามหาตัวมือปืนที่ยิงปืนขึ้นฟ้าคนนี้นะครับเธอบอกว่าไม่อยากจะคิดเลยว่า
ถ้าเธอนอนอยู่ที่บ้านนะแล้วยิ่งถ้าเกิดโชคร้ายขนาดที่ว่ากระสุนเนี่ย
มันยังพุ่งแบบ ทะลุหลังคามุ้งลงมาเนี่ย แล้วเข้าตัวเธอเนี่ย ค่ะ
จะทำยังไงคงไม่มีโอกาสมาเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังแล้วนะฮะ
ที่ปลาจีนนี่ก็มีเหมือนกัน ใช่ค่ะปราจีนบุรีอันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็น
โชคดีหรือว่าโชคร้ายนะคะครับหนุ่มคนนี้เป็นนุ่มโรงงานวัยยี่สิบแปดปี
นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนฉลองปีใหม่อยู่หน้าบ้านอ่าอยู่ได้ยินเสียงดังปั้ง
แล้วก็เพล้งเนี่ยค่ะพอมาตรวจดูอ้าวกระสุนมาจากไหนไม่รู้
แต่ที่รู้รู้เข้ารถกระบะที่จอดอยู่หน้าบ้านกระจกแตกเต็มเต็ม
เลยค่ะเขาบอกโชคดีอะมันไม่โดนคนตายอะ นายวรเทพ ครับ
บอกว่าเที่ยงคืนที่ผ่านมาก็กำลังกินปิ้งย่างกับเพื่อนเลย
อากาศอากาศหนาวกินปิ้งย่างเขาดาวน์ปีใหม่
ก็มีการจุดพลุเฉลิมฉลองกันเป็นระยะระยะค่ะ
สักพักเพื่อนบอกได้ยินเสียงเหมือนของแข็งตกกระทบใส่กระจกแตกนะ
ทะเบียนบยหนึ่งห้าเก้าศูนย์เนี่ยค่ะ
ตรวจดูโดยรอบคันอ้าวเจอแล้วจ้ะ
รูเป็นรอยกระสุนนะคะทะลุเข้ากระจกด้านหลังจนกระจกแตก
กระจกเนี่ยตกเกลื่อนพื้นแล้วก็เบาะนั่งเลยก็ต้องรีบแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
แต่เขาก็มองนะคะว่าเออโชคดีที่รถมันรับเคราะห์แทนไป
เพราะถ้าเกิดมันตกเลยมาอีกหน่อยแล้วเข้ามาที่ตัวคนเนี่ย
อันนั้นเนี่ยไม่รู้จะยังไงกันดีเลย
คือเหมือนมากันกระสุนให้เลยนะฮะ ใช่ค่ะ
อย่างนั้นเนี่ยพุ่งเข้าบ้านเนี่ยเขานั่งโอ้โหปิ้งย่างกันอยู่เลยอะอืม
ท่านผู้ชมครับสระบุรีก็มีครับโอ้โห ไม่จบไม่สิ้นจริง นะ
เหมือนกันเลยฮะนี่นางตุ่มวงจันเพล เป็นชาวบ้านในอำเภอบ้านหมอสระบุรีนะครับ
ยืนรอเจ้าหน้าที่ด้วยอาการตกใจแล้วชี้ให้ดูนี้ครับ
นี่รูกระสุน รูกระสุนเข้าที่รถเก๋งครับ
มีรูกระสุนครับบริเวณพื้นที่ห่างจากรถด้านขวา
ฝั่งคนขับตรงนี้มีหัวกระสุนลูกปืน
เก้ามมตกอยู่ที่พื้นนะครับตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
คุณผู้ชมครับ คือเจ้าของรถเจ้าของบ้านเนี่ย
บอกว่าช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนคืนที่ผ่านมาตอนนั้นนอนอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงคล้ายเสียงประทัดเสียงพลุดังต่อเนื่องเป็นเวลานาน
ก็ไม่ได้เอกใจอะไร นะฮะจนมาช่วงเช้าเนี่ย ค่ะ
พบว่าฝากระโปรงรถเป็นรูหัวกระสุนปืน
ก็เลยคาดว่ามาจากคนที่ยิงปืนขึ้นฟ้าเมื่อคืนนี่แหละ
คงฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แล้วกระสุนก็มาโดนรถนะฮะ
โอ้โห แม่ ไม่รู้จะเตือนยังไง นะ จริงๆ ค่ะ